เตือนกันต่อนะคะสำหรับครอบครัวค่ะที่มีลูกเล็กเนี่ยนะคะ
ก็ช่วงนี้บางทีมันก็ร้อนก็ลูกแอบไปเล่นน้ำนะคะ

เพราะว่าที่ชัยนาธค่ะเด็กชายอายุสี่ขวบค่ะ
ไปลงเล่นน้ำกับเพื่อนไม่ได้บอกคุณพ่อคุณแม่
และสรุปสุดท้ายไปจมน้ำเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คุณพ่อนั่งร้องไห้อยู่ริมน้ำแบบนี้เพราะว่าเจ้าหน้าที่
ค้นหาสิบชั่วโมงก็ยังไม่เจอเลยคุณพ่อบอกที่เสียใจมาก
เพราะว่าเห็นรองเท้าของลูกวางอยู่ริมน้ำเหลือแค่นี้
คุณพ่อชื่อว่าคุณชาลีแก้วดีนั่นนะคะพอรู้ข่าวค่ะ
ไปนั่งอยู่ริมน้ำไปรอการค้นหาของเจ้าหน้าที่ค่ะ
ร้องไห้ตลอดเวลาจุดที่จมหายไปคือแม่น้ำเจ้าพระยา
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ญาติญาติประสานขอความช่วยเหลือ
จากทีมกู้ภัยร่วมกระตันยูจัดชุดนักประดาน้ำเข้ามาช่วยงมค้นหา
ท่ามกลางกระแสน้ำเชี่ยวกรากเพราะว่ามีการขุดทรายท้องแม่น้ำนะคะ
คุณพ่อบอกว่าน้องโอมเป็นลูกชายคนเดียวเปิดเทอมไปโรงเรียนได้สองวัน
ปกติแล้วลูกชายจะไม่ลงเล่นน้ำเลยแต่ก่อนเกิดเหตุทราบว่าลูกชายเปลี่ยนเสื้อผ้าออกมาเล่นกับเพื่อนๆหลังจากกลับจากโรงเรียนค่ะ
จากนั้นไม่นานค่ะมีคนวิ่งมาบอกว่าลูกชายจมน้ำน้องโอมจมน้ำจมน้ำ
ตัวเองวิ่งออกมาดูไม่เห็นลูกชายแล้วค่ะ โดยเพื่อนๆที่เล่นอยู่กับน้องโอมบอกว่าก็ลงไปเล่นในน้ำนั่นแหละ
ห่างตลิ่งไม่กี่ก้าวแต่จู่น้องโอมลื่นจมน้ำหายไปเลย
เพื่อนก็เลยวิ่งกลับไปไปบอกผู้ใหญ่ให้เข้ามาช่วย
ล่าสุดนะคะงมค้นหาสิบชั่วโมงนักประดาน้ำยังไม่พบร่างน้องโอมเลยนะคะ
เพราะว่าน้ำเนี่ยแรงมากคาดว่าร่างคงลอยออกไปไกลจากจุดเกิดเหตุ
ยุติการค้นหานะคะเมื่อช่วงเวลาประมาณตีสองที่ผ่านมานี่เอง
และจะเริ่มค้นหาอีกครั้งค่ะช่วงเช้าวันนี้ค่ะ